ไปดูเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะคะ
ก็คือเป็นเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้เนาะ
ที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยเขาบอกว่าอาชีพนี้ไม่ค่อยมีใครทำ
แต่มันเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้เขาอย่างดีในช่วงนี้เลย
ไปดูค่ะ เดาออกไหม คุณชนะเดาออกไหมนี่ คือ นี่ คือ โอ้โหอันนั้นอันนั้นลิเกค่ะคุณ คะ นะคะ อันนี้ จิ้งหรีดตัวเป็นๆเลยค่ะคุณนี่ค่ะครับ ว้าย อุ้ยจิ้ง จิ้งจิ้ง จิ้งจิ้งจิ้งจิ้งหรีดขาววงเทวัน ค่ะ จิ้งหรีดธรรมดานี่แหละ
เราพาไปที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลปูโย
นะคะอยู่ในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส เป็นบ้านของคุณคุณากรอนุพันธ์นะคะผู้ที่เลี้ยงจิ้งหรีดเป็น

ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบช่วงโควิด สิบเก้า แล้วเขาก็คิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะท้าทายและมันอาจจะสร้างรายได้ให้เขาได้เป็นอย่างดีด้วยเขาก็เลยเริ่มต้นศึกษา
คุณดูนี่เขาให้มันกินอาหาร
เขาเริ่มต้นศึกษาก่อนที่เราทำอะไรเราต้องศึกษาก่อนนะ
เราแบบว่ารู้จักมันดีพอไหมอุปนิสัยของมันเป็นยังไงเนาะ

แล้วก็เลยไปซื้อพันจิ้งหรีดทองดำจากจังหวัดศรีสะเกดมาเลย
แล้วก็นำจิ้งหรีดมาเลี้ยงเวลาเลี้ยงก็คือเลี้ยงใส่ไว้ในรังไข่
รังไข่แบบนี้นะแล้วก็เอาไว้ในกรงอีกทีหนึ่ง
แบบที่เราเห็นกันนะคะจากนั้นก็เลี้ยงแบบง่ายเลย
ให้อาหารด้วยพวกใบหม่อนใบกล้วยอะไรอย่างนี้
ปลูกข้างบ้านหรือจะเป็นเปลือกผลไม้ที่เราเห็นก็จะเปลือกแตงโม
เห็นไหม ประมาณนี้แล้วก็คือเขาจะคอยใส่เอาไปให้จิ้งหรีดกิน
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นวันละสองเวลานะคะ
แล้วพอเลี้ยงไปสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน จับไปขายได้แล้ว

เดือนกว่าก็ขายได้แล้วค่ะจิ้งหรีดเนี่ยค่ะแล้วราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาท

โดยราคาดีมากเลยช่วงนี้ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
แล้วตลาดมันเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นด้วยแล้วยังไม่หมดแค่นี้
เขาบอกว่าส่วนจิ้งหรีดที่เหลือจากการขายแบบสดแล้ว
เขาก็จะสามารถนำมาขายด้วยการแปรรูปเลย

ปรุงรสทอดแล้วก็จำหน่ายขายในราคาถุงละยี่สิบบาท
รสชาติของจิ้งหรีดทอดเป็นยังไง
เค็มไหมเค็มมันนะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ได้ดีเลย
ตามที่เขาคิดไว้ตอนแรกเลยค่ะ
จริงหลายคนบอกว่าอยู่บ้านทำอะไรดี
ถ้าคุณมีพื้นที่พื้นทางคุณลองศึกษาดู
มันยังมีอาชีพที่เราสามารถทำได้
แต่เราต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนนะจะทำอะไร
แต่ว่าทุกอย่างมันมีผิดพลาดมันมีผิดมันมีถูก
เพราะฉะนั้นการที่มันผิดพลาดเล็กน้อย